เกือบร้อยชีวิตคือเก้าสิบคนทั้งหมดถ้าตัวเลขแบบกลม
ถึงบ้านเราแล้วจริงแล้วเดินทางมานะคะ
ถึงที่สนามบินอุตภาวช่วงเวลาประมาณสักตีห้ากว่า
ถ้าตามกำหนดการเอาจริงแล้วเนี่ยต้องประมาณสักเจ็ดโมง
อันนี้ถือว่ามาถึงก่อนเวลาล่วงหน้า

ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยก่อนที่จะไปดูบรรยากาศว่า
แต่เดี๋ยวย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าตีห้ากว่าๆก่อนนะคะ
ที่สนามบินอุตภัวค่ะตอนประมาณตีห้าครึ่งคนไทยทั้งหมด เก้าสิบ คนนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามาถึงไวกว่ากำหนดเลยนะคะ
แล้วก็บินตรงมาจากนครดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรตค่ะ
ลงที่อุตภัวซึ่งก็เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินพิเศษนะคะ
ตามที่รัฐบาลมีสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
แล้วมาเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบบินตรงมาถึงไทย
มีท่านรองอธิบดีกรมจัดหางาน
รวมไปถึงทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดระยองมาให้การต้อนรับด้วย
แล้วก็กองทัพเรือมีการเตรียมอาหารนะคะคุณผู้ชม
ต้อนรับเหล่าบรรดาคนไทยทั้ง เก้าสิบ ชีวิต
มาถึงประเทศไทยแบบนี้ก็ต้องต้อนรับด้วยอาหารไทย
หลายคนเดินทางมาหลายชั่วโมงก็ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหิวนะคะ
โดยเมนูที่ทางการเตรียมจัดไว้ให้

แต่เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรับประทานแหละคิดถึงบ้านเนอะ
เมนูผัดกระเพราไก่ไข่ดาวมีไก่ทอดมีน้ำส้มคั้นมีขนมไทย
แล้วก็มีน้ำดื่มแยกให้จัดเป็นชุดให้เลยนะคะ
ผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็มีรถบัสเนี่ยนำบรรดาคนไทยทั้งหมด เก้าสิบ คนค่ะ
อย่างที่บอกค่ะเดินทางไปพักผ่อนต่อมาที่โรงแรมเอสซีปาที่วังทองหลาง
โดยแรงงานที่เดินทางกลับมาหลายคนมีสีหน้าท่าทางดีใจ
ยิ้มแย้มแจ่มใสที่ตัวเองเนี่ยได้กลับถึงแผ่นดินเกิดนะคะ
แล้วก็ยังมีการเอาเข้าของส่วนตัวกลับมาได้บ้างบางส่วนด้วย
บางคนก็เอาของมาได้เยอะบางคนก็มีเสื้อผ้าติดตัวมาเท่านั้น
หลายคนบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
ภาวะกลัวกับเสียงปืนเสียงระเบิดที่เกิดขึ้น
หนึ่งในแรงงานคนไทยคุณวีรยุทธ์ปัญญาประชุมค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่สวนสกินนี่นะคะ
เป็นสวนเดียวกับที่สองแรงงานไทยเนี่ยถูกบังคับให้ออกไปทำงาน
จุดนั้นจำได้ไหมว่ามีแรงงานถูกนายจ้าง
ให้ออกไปทำงานอยู่กลางไร่กลางสวนแล้วถูกระเบิดเสียชีวิต
โดยคุณวีรยุทธ์บอกว่าเขาก็ถูกนายจ้างบังคับเหมือนกัน
มีการใช้ลักษณะคำพูดหวานล้อม
อย่างเช่นว่าถ้าไม่ออกไปก็จะมีการลดคนงานในไร่
จะจ่ายเงินช้าแรงงานที่นั่นก็กลัวแล้วค่ะ

ก็เลยจำใจที่จะต้องออกไปทำงานกลางไร่ณภาวะสงครามแบบนั้น
ลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ อยู่ในแคมป์ไหนครับ ผมอยู่เทอร์มิเลียวครับ มันไม่เชิงบังคับครับ แต่ว่ามันเขาเขาพูดแบบว่า
ก็แบบว่าถ้าถ้าใครไม่ไปจะลดคนจะให้จะให้ออกอะไรแบบนี้

คือว่ามันไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใคร ไม่มีใครเห็น

ก็ตอนตอนที่มันลงก็ดังสองรอบ
รอบที่สองนี่ไม่ถึงไม่ถึงวิ

คุณนัทธพงศ์ดวงจันทร์ค่ะเป็นชาวอุดรธานีนะคะ

เสียงไซเรนเสียงระเบิดเนี่ยดังมาก
ตัวเขาเองนี่แหละโดนสะเก็ดระเบิดด้วย

เพื่อนในแคมป์วิ่งหนีเอาตัวรอดกันค่ะ

แล้วบอกเลยนะไม่เอาละไม่กลับไปอีกแล้วค่ะ

มึงจะกลับไปไหมครับพี่ ไม่เอาแล้วเนาะ อันนี้เราโดนอะไรมา โอเคโชคดีครับอยู่เมืองไหนนะ ตอนที่เราโดนมันโดนอะไร ก็ตอนเช้าครับตอนตอนเช้าตอนเช้า เก็บ อืม

โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

จริงก็มีคนเจ็บด้วยนะคนอื่นอีกนะคะ
ก็หลายคนบอกว่าภาวะจริงกับเสียงระเบิดเสียงปืน
ก่อนที่แรงงานคนไทยทั้ง เก้าสิบ คนคุณผู้ชม
เดินทางต่อเลยนะคะขึ้นรถบัสสามคันค่ะ
จากสนามบินอุตภัวไปที่ เอส ซี Park
แล้วเดี๋ยวต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้เลยนะ
ของคนงานไทยที่เดินทางจากอุตภัว
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่กรุงเทพมหานคร
ที่โรงแรม เอส ซี Park เขตวังทองหลางกรุงเทพกันแล้วนะคะ

ทีนี้ล่าสุดตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณบอมอภิวัตได้เกาะติดอยู่ที่โรงแรม
ดูบรรยากาศล่าสุดหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเชิญคุณบอมค่ะ
บรรยากาศที่โถงห้องประชุมชั้น หก โรงแรม เอส ซี Park กรุงเทพมหานคร
สถานที่รับรองพี่แรงงานไทยในอิสราเอล
ที่ได้เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอลเป็นชุดที่สามในวันนี้นะครับ
บริเวณนี้จะเป็นสถานที่รับรองแล้วก็ให้พี่ๆแรงงานไทยได้ไปลงทะเบียน
เพื่อรับการเยียวยาจากกระทรวงแรงงาน
และกระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ก่อนที่จะพาไปรับประทานอาหารอยู่ที่บริเวณห้องอาหารด้านหลังผมนี้นะครับ

มีพี่แรงงานไทยที่ได้เดินทางมาถึงวันนี้ทั้งหมด เก้าสิบ คนนะครับ
บินตรงมาจากนครดูไบประเทศสหรัฐอารับเอมิเรต

ตามที่รัฐบาลได้มีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงคมนาคมและกระทรวงกลาโหม
ได้ประสานให้คนไทยเก้าสิบคน
จากนั้นได้บินตรงมาที่ประเทศไทยนะครับ
โดยวันนี้มีรองอธิบดีรองอธิบดีกรมจัดหางาน
รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างในจังหวัดระยอง
มาให้การต้อนรับในเมื่อช่วงเช้าวันนี้
เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็มาถึงเมื่อช่วงเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยในวันนี้มีคุณพวงเพชรชุละเอียด
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานต่างประเทศนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเอ่อซึ่งขณะนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเอ่อ
แรงงานกำลังทำการลงทะเบียน

หลังจากนั้นจะได้เดินทางไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหาร

จะได้เดินทางมารับในเวลาถัดไปนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นในขณะนี้
ค่อนข้างคึกคักพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีครอบครัวมารอรับกันตั้งแต่ช่วงเช้า
จะเห็นได้ว่าขณะนี้นะครับ
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แรงงานที่อยู่บริเวณนี้กัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยกับพี่ๆแรงงานไทย
อิสราเอลที่ได้เดินทางกลับมาในวันนี้
หลายคนเนี่ยเล่านาทีเหตุการณ์สำคัญให้ผมได้ฟัง
ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ
ขอพี่ครับสวัสดีครับ
อันนี้ เดินทางมาจาก อิสราเอลอิสราเอลครับ
เดิมเป็นคนพื้นจังหวัดไหนฮะ

เล่าให้ฟังหน่อยนาทีตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยพี่อยู่ในพื้นที่สีแดง

ก็น่ากลัวครับน่ากลัว
เขาเดินข้ามมา
ใส่ชุดทหารมาไล่ยิงคนเลยครับ
ไล่ยิงทั้งคนประเทศเขาและคนไทย

นาทีนั้นหรือเราเราทำยังไงบ้างฮะ
หลบหนีหรือไปซ่อนอยู่ตรงไหนครับ
แรกมันยิงกันตอนหกโมงครึ่งใช่ไหมครับ

แล้วคราวนี้เขายิงเสร็จเขาก็พังรั้วเข้ามา

ปูพรม คนทหารเขาที่ฝึกมาเขาก็เดินข้ามฝั่งมาครับ

ขี่เข้าไปในหมู่บ้านคนยิวครับ

เราไปหลบอยู่ใน พอดีหรือว่า
นายจ้างพวกผมโทรมาบอกว่าให้ไปหลบอยู่ที่โรงงาน
โรงงานมันก็จะแน่นหนาหน่อยนะครับ
พวกผมก็เลยเข้าไป

วันสองวันครึ่งถึงสามวันนะครับ

ช่วงบ่ายทหารมาเคลียร์คนออกไปมาช่วยช่วย

ทันทีที่ได้รับการช่วยเหลือในวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
โล่งเลยครับ เหมือนเหมือนรอด

เหมือนเหมือนปลดความทุกข์ออกจากใจเลยครับวันนั้นครับ

คุณผู้ชมนี่เป็นเสียงนะฮะจากพี่ๆแรงงานไทยที่ได้เดินทางมาถึง
เขาก็อยู่ในพื้นที่สีแดงของบริเวณฉนวนกาซ่าเลยนะฮะ
ก็ได้เล่านาทีว่าเขาได้หลบหนีไปยังไง

นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะเห็นได้ว่าทางพี่แรงงาน
หลังจากที่ได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย
ก็จะได้ไปรับประทานอาหารอยู่ที่ห้องอาหาร
ก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านพร้อมญาติญาติกัน

ที่เกิดขึ้นที่แรงงานไทยในล็อตที่สามหลายชีวิตนะคะ
เดินทางกลับมาถึงพื้นที่ปลอดภัยจากพื้นที่ที่เสี่ยงภาวะสงคราม

เป็นวินาทีที่ครอบครัวคนไทยเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพและสวมกอดกับลูก
ด้วยความที่โอ้โหลูกแล้วก็ครอบครัวทางบ้านที่ไทยต่างก็ห่วงใยในภาวะสงครามที่เกิดขึ้น
และเขาเป็นหนึ่งในแรงงานไทยคนที่คุณบอมน่าจะสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เขาเดินทางมาถึงแล้วก็มีการสวมกอดลูกค่ะ
คุณผู้ชมทั้งความคิดถึงความห่วงใยสวมกอดกับญาติแล้วก็คนในครอบครัวด้วย
นี่เป็นบรรยากาศนะคะความสบายใจของครอบครัวที่เกิดขึ้น
ภายหลังจากที่แรงงานไทยท่านนี้เดินทางกลับมาถึงแผ่นดินบ้านเกิดค่ะที่